ทางพักอนาคตใหม่นะคะได้สั่งห้ามนางสาวกวินาตาคีสสชนบุรี
ซึ่งได้โหวตรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณสวนกับมติพรรค
ห้ามดำเนินกิจกรรมใดที่เกี่ยวกับพัก
กว่าจะมีคำวินิจฉัยจากทางที่ประชุมกรรมการบริหารก่อนนะคะ
ส่วนผู้บัญชาการทหารบกก็เข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐค่ะ
จากกรณีเปิดเวทีบรรยายมุมมองด้านความมั่นคง
ติดตามเรื่องนี้กับความเคลื่อนไหวทางการเมืองพร้อมกันเลยค่ะ
ถอดเครื่องแบบทหารใส่สูตรผูกไทยเข้าชี้แจง
ต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการกิจการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิ
รูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร หลังจากพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ไปเปิดเวทีบรรยายเรื่องแผ่นดินของเราในมุมมองด้านความมั่นคง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองอย่างกว้างขวาง
ผลเอกอภิรัตยืนยันว่าในการบรรยายพิเศษในวันนั้น
ไม่ได้พูดเจาะจงถึงพักการเมืองใด
แลกเปลี่ยนต่อคณะกรรมธิการวันนี้
จึงไม่ได้มีมุมมองต่อพักการเมืองไม่ได้เอ่ยชื่อพัก
แต่พูดไปตามบทบาทหน้าที่และไม่ใช่เป็นการปรับความเข้าใจ
แต่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อการทำงาน
ของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าตัวเองจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีนั้น
ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะด้วยสถานะที่ยังคงรับราชการทหาร
และสถานะการเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ไม่สามารถเป็นไปได้ตามรัฐธรรมนูล
กระแสข่าวที่ออกมาก็เพราะเป็นคำถามนำของนักข่าว
พร้อมยืนยันอีกว่าตัวเองจะไม่เล่นการเมือง

ขอเป็นเพียงเพื่อนนักการเมืองอย่างเดียว
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในพักอนาคตใหม่
หลังจากควันหลงการโหวตร่างพระราชบัญญัติ

ที่ปรากฏชื่อนางสาวกวินหน้าตาคี
สสชนบุรีพักอนาคตใหม่
ที่โหวตสวนมติพักรับหลักการในวาระแรก
จนเกิดเสียงวิจารณ์จากผู้สนับสนุนพักว่าเป็นงูเห่า
วันนี้เจ้าตัวออกมาแถลงข่าวชี้แจง

และไม่เคยไปรับเงินสิบล้านบาท
ส่วนเหตุผลที่โหวตสวนมติพัก
เกิดจากการลงพื้นที่พบปัญหาของประชาชน
หากไม่รับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
จะไม่สามารถทำงานกับคนพื้นที่ได้
พร้อมยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากสอสอ
และสมาชิกพักอนาคตใหม่

บอกว่ากรณีของนางสาวกวินนาฏ
ลงมติสวนมติพักถึงสองครั้งติดต่อกัน
เป็นการกระทำความผิดวินัยพัก
ซึ่งทางคณะกรรมการวินัยและจัญญบันของพัก

มาให้กรรมการบริหารพรรควินิจฉัยลงโทษ
มีทั้งตักเตือนภาคทันตัดสิทธิ์บางประการ

แต่เบื้องต้นสั่งห้ามนางสาวกวินาศ
ร่วมกิจกรรมใดกับพักอนาคตใหม่
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของกรรมการบริหารพัก
มาถึงกรณีของคุณกวินาตาคี
ซึ่งลงมติสวนมติภักดิ์สองครั้งติดต่อกัน

ตามข้อบังคับพักอนาคตใหม่แล้ว
ถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัย
ซึ่งคณะกรรมการวินัยและจัญญาบันของพัก
จะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง
หลังจากนั้นนะครับจะส่งเรื่องมาให้คณะกรรมการบริหารพรรค
มีคำสั่งวินิจฉัยหรือลงโทษต่อไป

แต่พรรคเนี่ยเขาก็ยึดตามหลักประชาชนอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้มันคือการเปิดทางให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ดูในเรื่องของประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับหลังจากนี้

ครั้งต่อไปมติพรรคอาจจะรับก็ได้หรือไม่รับก็ได้

คือถ้ามันมีปัญหาในลักษณะของพื้นที่

อาจจะต้องคุยโดยตรงว่ามันเป็นแบบนี้นะ
ส่วนรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนางสาวสรัสนันอันนบพร
ยืนยันว่าการงดออกเสียงของฝ่ายค้าน
ไม่ได้แปลว่าสนับสนุนให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านสภา
แต่อยากจะให้รัฐบาลรับคำแนะนำของฝ่ายค้าน
ไปปรับแก้ให้ตรงจุดเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน